งั้นจัดให้กับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดัง

ไปจ้า

นี่ไม่ฮิตได้ไงคนเพียบขนาดนี้ โอ้โห

ชัดธวัฒน์คำหมื่นกูลอายุสามสิบเจ็ด
ปีเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับว่าร้านของเขามีความเด็ด
ในเรื่องของรสชาติน้ำซุปที่อร่อยเจ้มจ้นถึงใจ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องน้ำซุปเข้มข้น
ถูกต้องเขาบอกว่าเขาเคี่ยวน้ำซุปเขานะ
กับเครื่องสมุนไพรนานหลายชั่วโมงเลย
แล้วคุณดูวัตถุดิบเขา เนื้อสดค่ะ

ตับตับตับตับ แล้ว แล้วแบบว่าหลาย ตับด้วย
นี่คือทีเด็ดของร้านนี้ ผักบุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมี

ถูกต้องครับร้านนี้นะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวก็คือ
แบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อปกติทั่วไปทานกันอยู่แล้ว
แต่บางคนบอกไม่ทานเนื้อหมูมีไหมมี
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูก็มีแล้วนี่ไส้อั่วเขลางนครลำปาง
ว้าว ร้านเนี้ยเขาบอกเขาทำเอง
เขามีสูตรไส้อั่วของทางเหนือแต้เจ้า
โอ้โหบอกเลยนะว่าน่ากินน่าทาน
คุณสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วตามด้วยไส้อัว
อุ้ยทานคู่กันอร่อยอีกแบบ หนึ่ง ถูกต้อง
และที่สำคัญวันนี้มีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ด

มาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวนะครับผมถ้าเกิดวันนี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธนะครับผมลูกค้าทานครบสามร้อยนะครับจะแถมฟรีเกี๊ยวทอดหนึ่งจานครับผมขอบคุณครับ
โอ้จัด ให้เลยเหรอ ว้าวสุดยอด
ดีที่สุดเลยจ้ะดี ที่สุดอะมีโอกาสลองไปทานกันดูนะ จ้ะ
ผมชอบมากเลยเวลาทานคู่กับผักอะ แล้วยิ่งถ้าเป็นผักบุ้ง ค่ะ
สดสดปลอดสารพิษแหลมอุ้ยนี่ข้าวซอยเหรอ
วายมีข้าวซอยด้วยลองไปกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือสีสามพราน
เจ๊ก้อม จังหวัดนครปฐม อุ้ยนะเราได้มีโปรโมชั่นถึงวันที่สิบสองด้วย
ยังไงแฟนๆตลอดข่าวอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะจ๊ะ จ้า